ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเจอบ้างหรือเปล่านะฮะ

เขานำธนบัตรใบละหนึ่งพันบาทหนึ่งใบก็กดมาแค่พันเดียวนะฮะ
เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรวังเจ้า
เขาต้องการจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ต้องการจะกดเงินอันนี้หนึ่งพันบาทไปให้กับแม่ยาย
แต่พอกดมาปุ๊บอ้าวทำไมมันเป็นแบงค์ปลอม
แม่ยายด่ากลับมาด้วยก็เลยไม่สบายใจ
เกรงว่าจะมีความผิดก็เลยไปแจ้งความให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้

มีลักษณะเป็นกระดาษหยาบหรือกระดาษธรรมดา

รูปภาพที่อยู่บนธนบัตรเองก็จะไม่มีความคมชัดสีก็ซีด
เด่นชัดคือแถบลายน้ำสีเงินสะท้อนแสงที่สามารถลอกออกได้ง่ายด้วย

ของธนาคารแห่งหนึ่งกดมา สองพัน บาท
แล้วก็เอาเงินไปให้กับแม่ยายคือนางจันหอมอายุเจ็ดสิบสองปีเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในบ้าน

ต่อมาแม่ยายก็ยื่นแบงค์พันธุ์กลับคืนมาแล้วบอกว่า
เอาเงินเองคืนไปเงินเองมันใช้ไม่ได้แม่ไปซื้อของแล้ว
ร้านค้าไม่รับเขาบอกว่ามันเป็นเงินปลอม
ตัวเองก็ตกใจฮะก็เลยเอามาแจ้งความ
เจ้าหน้าที่ก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหาต้นต่อที่มาของแบงค์ปลอมอันนี้
ว่ามาจากสถาบันการเงินหรือมีใครเอาไปทำปลอมไปใส่เอาไว้ไปสับเปลี่ยน

เพราะว่าแม่ยายก็อายุมากแล้ว

ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยเจอแบบกดเงินมาแล้วได้แบงค์ปลอมหรือเปล่า